ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คุณยายมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าหลานชายเป็นเด็กพิเศษ
แต่ถูกเพื่อนร่วมชั้นทำร้ายร่างกายกลางห้องเลยนะคะ
แล้วได้มีการแจ้งเรื่องไปทางโรงเรียนแล้ว
แต่ดูเหมือนว่ายังไม่มีความคืบหน้า
คุณยายก็กังวลใจกลัวว่าตราบใดที่ยังไม่คืบหน้าเนี่ย
กลัวว่าหลานชายจะถูกทำร้ายซ้ำค่ะ

ห้องเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอชวาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็เนี่ยนะคะโดนเพื่อนร่วมห้องเอามือจับหัว

เอาเท้าเตะเข้าที่หน้าจนน้องหงายท้อง

มีคนนึงหัวเราะอีกต่างหาก

ลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณยายของน้องผู้เสียหายนะคะ
ยายพรรัฐอายุห้าสิบหกปี
ยายบอกว่าหลานชายเป็นเด็กพิเศษ

เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กเพราะว่าพ่อแม่เขาแยกทางกัน
เหตุการณ์ตามคลิปภาพนี้มันเกิดขึ้น สิบเก้า มกราคม
หลานชายกำลังซ้อมการแสดงไปเข้าค่ายลูกเสือ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม
แล้วจังหวะที่กำลังซ้อมอะค่ะ
ถูกเพื่อนที่ซ้อมการแสดงด้วยกัน
ถีบเตะและทะเลาะกัน
ครูที่ควบคุมการซ้อมมาห้ามแล้วก็จับแยก
ต่อมาตอนบ่ายหลานชายนั่งเรียนอยู่ในห้อง
เพื่อนร่วมห้องเป็นเด็กนักเรียนชายสองคนคืออยู่ชั้นมสามห้องเดียวกันเลยนะคะ
และเด็กชายชั้นมสองอีกคนนึงเข้ามา
แล้วไปนั่งอยู่ข้างหลังหลานชายคุณยายแล้วเอาขวดน้ำพลาสติก

คือสามคนนี้ปลาใส่ปลาใส่สลับกันปลาใส่อะค่ะ

ลุกขึ้นไปชกหน้าคนที่ปลาใส่

ตัวคุณยายบอกว่าได้คุยกับครูประจำชั้น

กลัวหลานจะถูกทำร้ายร่างกายซ้ำอีกค่ะ

ก็ห้ามว่าอย่าทำอย่าทำเขาก็ยังไม่หยุดคือเขาก็
ทำกลุ่มอื่นแล้วซึ่งเด็กแค่อยู่มันหัวรุน
คุณครูมันเป็นแม่เป็นพ่อคนที่สองที่วานพ่อแม่ที่พาน กว่าไอ้ลูกไปเรียน พี่เสียใจมากเลย

คุณผู้ชมคะเราไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียนแห่งนี้ให้ค่ะ
ผอเลิศชายขอจิตเมต
บอกว่าสาเหตุที่เด็กทะเลาะกันก็คือ
แล้วอินกับฉากต่อสู้มากเกินไป
ผอบอกแบบนี้ค่ะ อินเนี่ยเหรอ
อินกับฉากต่อสู้มากเกินไปก็เลยทะเลาะกัน
อันนี้คือการทะเลาะกันครั้งแรกรอบแรก
แล้วครูก็มาจับแยกไปแล้ว
แต่พอตอนบ่ายมันเลยเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง
ไม่ใช่จู่มารุมทำร้าย
แต่ต่างคนต่างตีกันผอบอกแบบนี้นะคะ
แต่เด็กที่ถูกทำร้ายเป็นเด็กพิเศษจริง
แต่เด็กพิเศษคนนี้มีอารมณ์ร้อนครูประจำชั้นก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเบื้องต้น
ทำโทษไปแล้วนะลงโทษไปแล้วทั้งสองฝ่ายและเรียกผู้ปกครองมาคุยกันแล้วด้วย ก็ไปซ้อมกันเสร็จแล้วก็เกิดตอนฝึกซ้อม คง คงอินในบทบาทมากเกินไปฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่
แล้วเขาก็ไม่พอใจคนที่โดนเตะ เป็นคนอารมณ์ร้อน ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้ว ก็คงไม่พอใจก็มีการฟัดเหวี่ยงกันแล้วครูก็เข้าไปเคลียร์ก็เชิญผู้ปกครองครับวิธีการที่ดีที่สุดคือเราเชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมารับทราบพฤติกรรมของเด็ก แล้วเราก็ให้ผู้ปกครองควบคุมดูแล
ถ้าไม่ได้ไปตามนั้นเราก็จะให้พักการเรียน

โรงเรียนจะเชิญผู้ปกครองของทั้งสองฝั่ง
มาคุยอีกรอบหนึ่งเบื้องต้นคุยกันไปแล้วนะ

จะได้ตกลงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็หาทางออกแก้ปัญหาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำด้วย